ข่าวแรกเมื่อวานสงสารจับใจหลายคนได้ดูคลิปแล้ว
ที่มีคุณตาอยู่ในห้องแล้วก็มีคนร้ายเข้ามา
มันเอาหินเข้ามาจะปลาขู่คุณตาด้วย
แล้วก็เอาเก้าอี้พลาสติกยันยันยันยันยันยันจนคุณตาล้มตึงไปครับ
หลังก็ฟาดหัวก็ฟาดทะเลาะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่
แล้วมันก็ค้นเอาเงินหนีไป
จะเล่าว่าล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วนะครับ
แต่ก่อนที่จะไปดูว่าจับได้ที่ไหนยังไง
ดูคลิปที่เขาทำกับคุณตาก่อนครับ
นี่คือคลิปเต็มที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่
เห็นแบบนี้ทนไม่ไหวครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณตานะครับ
บนถนนโกมารพัฒน์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
ไปคุยกับคุณตาที่ถูกทำร้ายชื่อคุณตาฉุนกล้อง

เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คนร้ายพยายามจะเข้ามาลักทรัพย์นะครับ
ท่านบอกท่านก็สู้นะถึงแม้อายุมากก็สู้
แต่ร่างกายมันไม่ไหวก็เลยถูกผลักล้มลง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไป
หลังเกิดเหตุครับญาติไปแจ้งความที่สพเมืองภูเก็ตนะครับ
โดยขณะนั้นคุณตาฉุนกล้อง

ยังมีอาการปวดหลังแล้วก็เจ็บก้นกบอยู่เล็กน้อยนะครับ
ก็ท่านหงายหลังลงไปแบบนั้นนะฮะ
แล้วก็ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากประชาชนบอกว่า
ในในกล้องเห็นไหมครับมีบางจังหวะภาพที่เราหยุดแล้วซูม
มันเห็นหน้าชัดไงนี่แหละ คนเดียวกันเลยนะครับ ใช่ครับ
คนนี้เนี่ยชายต้องสงสัยในตอนนั้น
ลักษณะใกล้เคียงกับคนร้ายที่เราเห็นในคลิป

บริเวณถนนพังงาที่เมืองภูเก็ต
จึงนำกำลังเข้าไปแสดงตัวครับ
แล้วก็ตรวจสอบจนทราบชื่อชายคนนี้ว่า
เขาชื่อนายลูกไก่หนูเพ็งอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นชาวอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ

ตำรวจจึงควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก

ก่อนหน้านี้นะเคยล้วงเอาทรัพย์สิน
จากคุณตาชุ่นกล้องเนี่ยมาแล้วหลายครั้ง
แต่ก็ไม่ได้แจ้งความนะครับ

เห็นว่าคุณตาเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวไง
คือตามดูขโมยมาหลายครั้งแล้ว
ก็เข้าไปในห้องพยายามจะล้วงเอาเงิน

ไม้ตีเสร็จปั๊บเอาเก้าอี้มายันยันยันยันยัน

แล้วก็ไปล้วงเอาตังค์ไปได้สองพันกว่าบาท

ภูเก็ตมีผู้หญิงขายบริการด้วยเหรอครับเนี่ย

ในคดีรักทรัพย์ออกจากเรือนจำจังหวัดพังงา

โดยพนักงานสอบสวนสพเมืองภูเก็ตครับ

เพิ่มเติมและเตรียมแจ้งข้อหานัก

เขาไปซื้อหญิงขายบริการที่ตรงไหนละกัน

ใช่ครับ นะครับทีนี้ทางญาติทางลูกหลานรวมถึงทางชาวบ้าน
เขาก็ช่วยกันดูแลอาการคุณตาด้วยนะฮะ